คุณจำได้ไหมวันก่อนเรานำเสนอเรื่องของเจ้าจ๋อ
ลิงตัวหนึ่งที่มันช่วยคุณแม่เด็ดผัก
จำได้หน้าตาแบบ จริงจังมากอ่าจำได้ ใช่ไหมคะวันนี้ค่ะเจ้าลิงตัวเดิมเพิ่มเติมคือ

เป็นไงหลังจากเด็ดผักเสร็จก็คือ

ล้างจานซักผ้าธรรมดาที่ไหน
เด็ดผักได้ก็ล้างจานล้างชามได้
นี่เป็นยังไงคุณชนะคุณอายไหม

เด็ดผักก็ว่าไม่ทำแล้วนะ

ยังไม่ทำหนักกว่าเด็ดผักอีกค่ะคุณ
ผมนี่นะ ยังมีประโยชน์ไม่ เท่ากับลิงตัวนี้ นี่ไง น้อย
ใช่นี่ป่านนี้นะคุณแม่คุณอาจจะคิดนะ
เออเลี้ยงลิงดีกว่า
แต่จริงเอาหยอกกันขำกันให้ดู
ลิงมันก็แสนรู้เหมือนกันเนาะคุณเนาะ
เพราะว่าลิงเนี่ยมันก็มีความคล้ายคลึงกับมนุษย์นะ
เพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะทำอะไรคล้ายกับคน
มันอาจจะเรียนแบบพฤติกรรมของมนุษย์ได้ค่ะ
ก็เลยเอาคลิปน่ารักแบบนี้มาให้ได้ดูกัน

เกี่ยวกับสัตว์นะคะคุณผู้ชมก็ส่งกันมาได้เหมือนกันนะ
เอามาพูดคุยกันนะคะเป็นคลิปที่แบบดูแล้ว
คือมันมีความสุขแล้วมันก็มีรอยยิ้มด้วย